รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออก
สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power
จุดหมายปลายทางสุดท้ายของการย้อนรอยอาณาจักรพญานาคในครั้งนี้
สามพิธีกรขาหมู่ขอพาคุณผู้ชมมากันที่วัดถ้ำดินเพียงอำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย
ซึ่งเป็นที่ตั้งของถ้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ได้รับการขนานนามว่าถ้ำพญานาค

เอาละครับหนึ่งชั่วโมงจากนี้ไปนะครับจะเป็นหนึ่งชั่วโมงความอัศจรรย์นะครับ

วันนี้เรายังตามรอยพญานาคน่าจะเป็นที่อีกที่หนึ่งที่คนเขาเชื่อว่าเป็นทางเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์ กับเมืองบาดาล
บางคนก็บอกว่าณถ้ำตรงนี้สามารถข้ามไปถึงฝั่งลาวเลยก็ได้
เคยมีคนนั่งสมาธิแล้วก็รู้สึกว่าทางนี้เป็นทางขึ้นลงของพญานาค
ต้องถามมูขั้นเทพณจุดตรงนี้ทำไมเขาถึงเชื่อว่าเป็นทางขึ้นลงของพญานาคอีกทีหนึ่ง
คือใครที่มาที่นี่จะได้สัมผัสบรรยากาศอย่างหนึ่งคือเงียบสงบสงัด แล้วกลับไปก็เงียบสงบสงัด
มันมีที่มาครับ เพราะถ้ำแห่งนี้คือถ้ำสวาท อะไร
ถ้ำสวาสตร์มันเป็นที่ที่พบรักระหว่างบุรุษผู้เป็นชายและ
นางนาคซึ่งเป็นธิดาแห่งเมืองนาคมาพบรักกัน แล้วพอวันหนึ่ง
พอรู้ความจริงว่านางนาคเนี่ยเป็นพญานาคบุรุษเนี่ยจึง
ทิ้งนางไป ลังรักแห่งความสัมพันธ์ในความรักอันลึกซึ้งจึงถูก
ทิ้งให้เป็นที่ร้าง ที่นี่ คือที่นี่ งั้นเราเข้าไปดูดีกว่า
ไปดูกันดีกว่า แล้วเรื่องแปลกคือมันจะเย็นตลอดทั้งปี ดีครับ
ใช่มันจะสงบเห็นไหมเดินเข้ามามันจะสงบ
แต่ก่อนไม่มีหรอกเนี่ยโขดหินพญานาคไม่มี
เขาบอกว่าเมื่อก่อนนี้ตรงจุดตรงนี้ก็เป็นป่านะฮะ
แล้วก็มีเนรองค์หนึ่งมา นั่งสมาธิแล้วก็เห็นว่าพญานาคเนี่ย ขึ้นลงตรงนี้
ก็เลยไปดูก็เจอเป็นรูอุโมง อุโมง แล้วก็ เริ่มลึกลงไปลึกลงไป
คือถ้าเกิดเราที่ศรัทธาหรือชอบหรืออยากรู้เนี่ยผมว่าสถานที่ท่องเที่ยว
อันมีความสัมพันธ์ในยานสัมพันธ์แห่งความรักความผูกพันระหว่างนาคและมนุษย์เนี่ยที่เนี้ย มาให้ได้
ว่ากันว่าถ้ำแห่งนี้มีสองพญานาคราชผู้ยิ่งใหญ่แห่งลำน้ำโขงอาศัยอยู่
นั่นคือ พ่อปู่อินและแม่ย่าเกต
เชื่อกันว่าเมื่อก่อนบริเวณปากถ้ำถูกพรางตาไม่ให้มีใครเห็น
นอกจากจะเป็นผู้ที่มีบุญบารมีเท่านั้นจึงจะเห็นเส้นทางภายในถ้ำและสามารถเข้าไปได้
เรามาที่นี่นะครับ ก็จุดธูปเทียนไหว้พระ บูชา อธิษฐานระลึกนึกถึง
ขอขมานากรรมต่อองค์พญานาคาราชก่อนนะครับ
ข้าแต่องค์ปู่อินนคราชและย่าเกศนคราชตลอดจนพญานาคราช
ตลอดจนผู้บำเพ็ญเพียรบารมีธรรมในถ้ำถ้ำศรีมงคลนี้
อันที่ได้พึงปรารถนา และเป็นมงคลให้เกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า
และคณะโดยทุกคนทุกท่านอย่ามีเหตุเพศภัยอันใดๆที่เกิดขึ้นด้วยเถิด
ชาวบ้านที่นี่ต่างร่ำลือกันถึงเรื่องราวอิทธิฤทธิ์ของพญานาค
ที่มาปรากฏกายให้เห็นซึ่งคุณยายรำเพยและคุณตาคำสิง
ก็นับว่าเป็นบุคคลแรกๆที่ได้พบกับเหตุการณ์อันน่าอัศจรรย์นี้ครับ
เอาคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่กับคุณยายลำเภยแล้วก็คุณตาคำสิงนะครับ
ซึ่งคุณยายลำเภยเป็นเจ้าของที่ดินแห่งนี้
แล้วก็ถือได้ว่าเป็นคนแรกเลยนะครับที่ได้พบกับถ้ำดินเพียงสวัสดีครับ

ยายนี่เป็นคนแรกเลยใช่ไหมที่มาเจอถ้ำดินเพียงเนี่ย

มาถางเฮ็ดไร่ แล้วมาเฮ็ดไร่ทำไร่ทำกินนี่ละ
มาเห็นถ้ำนี้ถ้ำตอนนั้นถ้ำลักษณะปากถ้ำเป็นยังไง

เพิ่นสกัดออกแต่กี้มันสิเป็น เป็นรูเป็นถ้ำมันเป็น เป็นรู

ลงไปตอนแรกลงไปไปสำรวจหรือไปอะไร
ไปดูเบิ้งว่ามันมีหยังในหันนะ

ก็ก็กลัวแน่บ่กลัวแน่ทั้งอยากเห็นทั้งทั้งย่านทั้งกลัวทั้งอยากเห็นนั่นล่ะ
อยากเห็นอะไรที่ลงไปเนี่ยอยากเห็นอะไร
อยากเห็นว่ามีหยังอยู่ในหันมันเป็นอีหยังอยู่ในนี่จังซี่นะ

ก็ไปเจอเป็น รูปเสารูปเสาะรูปจังซี่แหล้ว อันที่เห็นอยู่นี่แหล้วแต่ก็บ่เห็นปรากฏแนวอื่น

นี่ละก็เห็นสิละ
แล้วแล้วเห็นบอกว่าคุณตาคือสามีของยายเนี่ย

ไปอยู่ทำไม ก็บ่รู้นำเลา เลาก็เข้าไปปฏิบัติ
ปฏิบัติธรรม จ้า เราก็ว่า มือหนึ่งเราไปสอนยายฟังเนาะ
ยายว่าซั่นโอ้งูตัวใหญ่จนจนข่อยติงบ่ได้ว่าซั่น อัน
ตัวขนาดไหน อย่างนี้เลยเหรอ แต่เราว่าตัว จ้า บัดนี้อัน
ทำไงนอนอยู่ข้างเหรอ มันนอนเฮี้ยงข้างเราเลยแล้ววะ
นอนเคียงข้างเลย จ้าแต่ว่าก็บ่เห็นหัวเห็นหางเห็นแต่นอนเคียงข้าง
เพราะว่าเราก็บ่กล้าติงคือกัน ก็เลยหลับไปเลยสั่นแล้วว่ะ เออเออเออ
อืม นอนหลับไปเลยหูเมียขึ้นมาค้ำหาว่าเห็นแล้ววะ งูสีอะไรตาบอกไหม
ดงมาที่นี่เหมือนกัน พระธุดงค์นะมาบอกที่แรกนะ
ก็สิกล้าเขา มาบอกว่า มาบอกว่าอะไร
โยมแม่มาให้เจ้าค่ะ เอาที่นี่เป็นไรโยมแม่เหรอสันพระเพิ่นว่า
เจ้าค่ะให้โยมแม่นี่ล่ะ
แล้วโยมแม่มาทำไร่อยู่นี่กี่ปี

แล้วเห็นทำไมตรงที่ขอนยางใหญ่ลมข้ามสันตะกี้เถียงหน้า เถียงไห้ไปอยู่ตรงโน้นนั่น อ่าฮะ
ครับ เห็นอยู่เจ้าค่ะบ่ได้เข้าเบิ่ง
แล้วโยมพ่อเขาไปไหนล่ะโยมพ่อเขาไป
บ้านพระตั้งเดี๋ยวเขาก็มานิมนต์ท่าน
หนีบ่เห็นหม่องไปเด้เจ้านาย เพิ่นบัดเพิ่น
เถียงเห็นอยู่แต่ว่าบัดเพิ่นไปหันหาไส
แต่ว่ายายถามว่าท่านอาจารย์ชื่อจั่งใด
ชื่ออะไรก็ไม่บอก ท่านอาจารย์มาจากสำนักไหนสำนักไหนก็ไม่บอก
ไม่บอก แล้วก็หายไปเลย จ้า จ้าบ่บ่หายไปเลย
เออ กราบ ลาแล้วไง อืม อันยายก็กราบลาเพิ่น ออกไป ซ้ำนี้ซ้ำ กราบลาเพิ่นอัน
ว่าเพิ่นสิเบิดเวลา ก็ได้ กราบลาไปอยู่ส่ำนั้นล่ะ ฮะ
ได้ยินออกมาจากหันแต่ แต่สมได้ยินไหมครับเหมือนกันเป็นกลองดังยังไงฮะ
คือคือจั่งคันแม่นคนเฮาก็แม่นเฮ็ดบุญนะ

เออตาและตาตามีประสบการณ์อะไรที่นี่บ้างฮะ
ผมเลยมาทำ ทำต้นไม้ต้นอะไรก็เต็มเนาะ

ตอนบ่ายผมก็นอนไข้อย่างนี้ เออ

จะหลับก็ไม่ใช่
มีเสียงหัวเราะมานู่นน่ะ

มึมมึมฮ่าฮ่าฮ่าฮ่า เสียงผู้หญิงผู้ชาย

มาถึงที่ผมนอนต้นตะแบก
ก็ต้นไอ้ ตะบกน่ะ ตะบก

แต่ก่อนผมไม่รู้เรื่องพญานาคนะ

เป็นพญานาคแหละตัวใหญ่เหลือง

ทั้งหัวนี่ เป็นกากซาก

หัวเราะหัวหัวหัวลงมา
หัวไก่ต้นจะบก

จะเงียบ ก็ไม่ เออ ผม เห็นอย่างนี้เลย ฮ่าฮ่าฮ่า อ้าปากลงมา

พูดบอกผมอะ เออบอกมา

คนที่เคยปฏิบัติหลวงปู่มาแต่ชาติหลายชาติเลย ที่นี่ถึงวาระแล้วแกบอกว่าอย่างนั้นอืม บอกที่
ดีแล้วไม่ ได้ไปไหนนะต้องมาปฏิบัติปู่อยู่นี่อืม
พอนั้นผมก็ สะดุ้ง สะดุ้งขึ้นมา

ก็ไม่เห็นที่นี่เชื่อไปอีก

นี่ละหอมานี่ละยาย หัวเราะฮ่อฮ่อฮ่อ
มาลงที่นี่แหละหลังพระนี่แต่ก่อนมันเป็นป่า

ผมตามในนิมิตมองดูวืบวืบวืบวืบ

ที่นี่ ผมรู้สึกตัวขึ้น
แฟนผมก็ อยู่นี่

ไม่รู้ว่าอะไรอุ้ยน่ากลัว
ผมว่า อะไรล่ะพระท่าน
เห็นพญานาคผมว่า

มีเพราะว่าผมเห็นในนิมิต
เรื่องราวปฏิหารยังไม่หมดเพียงเท่านี้

ที่ได้พบกับเรื่องราวอันน่าเหลือเชื่อ

มีพญานาคแปลงกายเป็นแม่ขาว

และพบว่าภายในถ้ำ
สวยงามราวกับเทพนิยาย
พร้อมพรั่งไปด้วยสมบัติที่มีมูลค่ามหาศาล
ยผู้งามน่ะเนาะสูงสูงผมตกเพียคนดำดำสีคำคำดอก ไปบ่อยากเห็นบ้านบ่ว่าซั่นอยากเห็นแล้วว่าซั่น นำก้นล่างไปคิงนี่คิงนี่ไป ไปทำนั่นล่ะ ไปตูทำเลยล่ะ แต่กี้บ่ฮู้จักว่าทำเรามันเป็นข้อ ครับ
น้อยๆเปิดประตูเอ๊ะ เข้าไป บ้านนี่ มัน บ่แม่นถ้ำ กอ ไผ่ กอไผ่ ข้าวหลามกอไผ่
นเป็นสีปูนคือโรงพยาบาลนี่ล่ะ เฮียนน่ะ ติดต่อกัน เป็นแถบเลย เป็น ตึกเป็นแถวใหญ่ ไม่ใช่แบบแก้วแหวนมีแก้วแหวนมีแต่เป็นตึก เป็นตึก เป็นตึก ไปเลย เอ๊ะเข้าไปห้องที่หนึ่งนี่บ่แม่นห้องเล่า ซ้าย เป็นแบบในเมืองเลยนะ ทำไม อืม
มือนี่ล่ะ เปิดห้องที่สองเอ๊ะเข้าไปก็บ่แม่น

แท้ เปิดเอ๊ะเข้าไปห้อง ที่สาม โอ้ยเนี่ยห้องฉัน คือให้ ตัวเรา เนี่ยเรา จังเราละเอียด
ว่าซั่น จักโต๊ะจักเตียง หม้ออาหาร
ตั้งฟ้วนกุ๊บยายกับคนมันจังไดล่ะเนาะคนบ้านนอกเนาะ
เข้าไปไปเปิดฝาหม้อเบิ่งจักว่าแกงไก่จักอีหยังเต็มหม้ออยู่
เชิญนั่งว่าซั่น ก็ไปนั่งโต๊ะนั่งเตียงแล้วตักอาหารมา
กินจนอิ่มน้ำผีหลอกไหมโอ้ยบ่ได้ว่าผีหลอกแล้วคนธรรมดาดีๆเนาะเว้ากันเนาะ
สิไปส่งมาสั่นเราก็ออกมาส่งเพราะแต่ว่าออกมาส่ง
ความเชื่อความศรัทธาเรื่องพญานาคผู้เฝ้าถ้ำแห่งนี้
ยังคงตราตรึงในความทรงจำของชาวบ้านที่นี่

แต่พวกเขายังคงจำภาพที่เกิดขึ้น
ราวกับปฏิหารนี้ได้อย่างชัดเจน

อาจารย์ลักษณ์และมดดำคชาภา
พร้อมจะลงไปชมความงดงามอลังการภายในถ้ำกันแล้ว
งานนี้มีทั้งมุดและทั้งลุยทั้งเละเลยล่ะครับ
เคยมีใครลงไปแล้วไม่ขึ้นใหม่ไหม

มีมีครับเขาตอบอาจารย์ด้วยด้วยเสียงสั่นว่าไม่ไหว
เพราะว่าเดินไปตรงไหนก็กลับมาที่เดิมเดินตรงไหนก็กลับมาที่เดิม
ไอเย็นครับสัมผัสได้คือกลิ่นของขี้ค้างคาวกับไอเย็นแล้วเนี่ย
สารภาพผิดลงมาแล้ว มดดำถึงขนาดคา
แล้วนะครับ มดดำใช้ท่าคานแล้วนะครับ
ผมก็ต้องถึงขนาด เดินเข่าแล้วนะ
ตรงนี้ตามความเชื่อ อันนี้คือโรงศพ

ของปู่อิน เชื่อว่าร่างของปู่อินอยู่ในนี้แหละ

ครับ เห็นเขาบอกทุกวันพระจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นณถ้ำแห่งนี้
ครับทุกวันพระจะมีเสียงเสียงพระเทศครับ

เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปห้องห้องสมบัติครับผม
ห้องสมบัติ ห้องสมบัติ

ห้องนี้ก็เลยให้เป็นห้องสมบัติของท่าน